จะพากลับไปที่พัทธลุงกันบ้าง

ลงใต้กันค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าที่พัทธลุงก็เป็นจังหวัดจังหวัดหนึ่งที่มีความน่ารัก

ต้องบอกอย่างนี้เพราะว่ามีอาหารชนิดหนึ่งที่เขาว่ากันว่าขายมานานกว่าร้อยปีแล้ว

นั่นก็คือเมนูไส้กรอกทรงเครื่องค่ะ

นี่คุณผู้ชมที่มันขดอยู่นี่แหละค่ะคุณใบตอง

หรือว่าไส้กรอกอีสาน

แต่สูตรเขาจะต่างกันนะจ๊ะ
ต้องบอกอย่างนี้ว่าถ้าใครเป็นคนพัทธลุงเนี่ย
ต้องรู้จักไส้กรอกทรงเครื่องเจ้านี้แน่นอน
เพราะว่าเขามีมาขายมายาวนานกว่าร้อยปีแล้ว

มาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตาทวดกันเลยทีเดียวอะค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังมีขายอยู่เพราะว่าสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นนะจ๊ะ
และที่เห็นขายอยู่บนรถเข็นคันนี้นะคะก็คือไส้กรอกทรงเครื่องโบราณพี่ตุ้มนั่นเอง
พี่ตุ้มหรือคุณสมมิตรแซ่สองค่ะ
ยึดอาชีพขายไส้กรอกทรงเครื่องมานานกว่า สามสิบ ปี
ขับรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ต่อเติมให้มันเป็นร้านแบบนี้นะคะ
ขับตระเวนขายในตัวเมืองพัทธลุง
หาไม่ยากถ้าได้ยินเสียงตัดมา

ไฟไหม้ควันมาแล้วไฟไหม้ไฟไหม้
ไม่ได้ไหม้เขาย่างไส้กรอกไปด้วย
ใช่แน่นอนว่าต้องเป็นรถของพี่ตุ้มขับมาแล้วนะจ๊ะ
พี่เขาบอกว่ายึดอาชีพขายไส้กรอกเนี่ยมานานตั้งแต่

ถ้านับตั้งแต่ตอนรุ่นคุณยายเนี่ยก็ร้อยกว่าปีเท่านั้นแหละ
ไม่ได้เยอะอะไรเลยคุณพี่เขาบอกอย่างนั้น
ไม่เยอะได้ยังไงตั้งร้อยกว่าปีนะคุณชิสา
โอ้โหไม่ธรรมดาจริงนะ จริงค่ะ
แล้วอย่างที่คุณชนะคุณใบตองสังเกตแล้ว
หน้าตามันขดมันยาวเหมือนกับไส้อัวภาคเหนือ
แต่ต้องบอกอย่างนี้ว่ามันไม่ได้เหมือนกันโดยสิ้นเชิง
เพราะส่วนประกอบนะคะก็จะมีพี่เขาบอกสูตรมาเลยนะ
มีข้าวเจ้าคลุกกับเครื่องสมุนไพรสีเหลือง
ซึ่งมันเป็นสูตรเฉพาะของคุณยายที่สืบทอดกันมา
คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะคะก็ยัดใส่ไส้หมูที่ล้างทำความสะอาดเป็นอย่างดี
แล้วก็นำไปย่างบนเตาถ่าน
แบบไฟอุ่นไฟร้อนไฟอ่อนแบบนี้
ส่วนราคาน่ะเหรอคุณคะเบา
เริ่มต้นเพียงแค่สิบบาท
ไปจนถึงหนึ่งร้อยบาทตามลูกค้าพอใจเลย
คุณชิสาพอหั่นออกมาแบบนี้แล้ว
มันเห็นถึงความชัดว่ามันไม่เหมือนกันกับไส้อัวของทางภาคเหนือ
มันลักษณะเหมือนมีข้าวผสมอยู่
มีข้าวเจ้าคลุกซึ่งจะเป็นวัตถุดิบหลักเลย

แน่นอนไงเป็นเอกลักษณ์ของเขาจริง
แต่ต้องบอกนะว่าก็ทำออกมารสชาติเด็ดขาดไม่เหมือนใคร
เวลาเสิร์ฟก็เสิร์ฟมากับพัชนะที่เรียกว่าเป็นธรรมชาติอย่าง
เอาใบตองรองด้วยกินกับผักแช่เย็นโอ้โห

แน่นอนเลยนะคะ สุดยอดสุดยอดสุดยอด

ต้องไปรับประทานกันใครไปพัทธลุง
รู้จังห้อย ร้อยจังหู ถูกต้องเยี่ยมมาก